อันนี้เข้มข้นสองตัวแทนสโมสรจากไทย

เมืองทองเจอกับยาโฮดาโรตัสซิมจากมาเลเซียครับ

นัดนี้เขาว่ากันว่าอาจจะเป็นนัดสุดท้ายนะครับ

ถ้านับเฉพาะในไทยแน่นอนจะต้องเป็นนัดสุดท้าย
แต่ถ้าหากว่าวันนี้ไม่แพ้คือชนะเข้ารอบต่อไป
เกมนัดต่อไปก็จะเป็นนัดสุดท้ายของพวกเขาแต่ว่าเล่นนอกประเทศ
เอาล่ะทั้งคู่แน่นอนนะครับอย่างที่ทราบกันดีก็คือ
ก็จะย้ายไปเล่นในศึกเจลิกของญี่ปุ่นนะครับ

อย่างไรก็ตามนะครับเมืองทองนั้นต้องดูกันที่เรื่องราวของการเสริมทัพกันหน่อย
เพราะว่าในครั้งนี้นะครับหลายคนก็คาดหวังเอาไว้กับผู้เล่นหน้าใหม่ที่เข้ามาเสริมทัพในฤดูการนี้
ชาช่าโคเอลโยหรือว่าที่แฟนบอลเขาเรียกกันจ้าจ้า ครับ
ก็เข้ามาเสริมทัพเพื่อแทนที่ของธีรสินแดงดานั่นแหละนะครับ
แต่ต้องลุ้นว่าวันนี้จะสตาร์ทตัวจริงได้ไหมนะครับว่า
มาร่วมทีมเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา
ส่วนอีกคนนึงเจนรบสัมภาวดีที่เพิ่งกลับมา
เจนรบนี่ต้องดูว่าฟิตหรือไม่นะครับเพราะว่าเพิ่งจะกรำศึกหนักมา
คือชื่อชั้นเนี่ยก็เหนือกว่าทางยาโฮแต่ว่ายาโฮเนี่ยก็เป็นยอดทีมของมาเลเซีย
ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับยิงประตูคู่แข่งก็ได้ค่อนข้างเยอะ
เกมลุกนะหายห่วงแต่เกมรับนี่บางทีก็ต้องมาปรับจูนกันให้แน่นอนกว่านี้ด้วยนะ ครับ
ส่วนคู่แข่งของเมืองทองนะครับยะโฮครับก็ได้สิทธิ์เข้าแข่งขันในรอบคัดเลือกรอบที่สองเนี่ย

ถึงสองพันสิบแปด นะครับปี สองพันสิบห้า เนี่ยบุกมาแพ้บางกอกกลาส
หลังจากนั้นครับพวกเขายังเสมอเมืองทอง ศูนย์ศูนย์ ซึ่งเกมนั้นเนี่ยนะครับเนี่ยในภาพถ้าไม่ได้กวินเซฟ ยุ่งเหมือนกันนะครั
เพราะว่าเมืองทองชนะจุดโทษสามต่อศูนย์เนี่ยกวินเซฟสุดจุดโทษของทางยะโฮหมดเลยนะสามคนนะครับ
แล้วปีที่ผ่านมา ทางยะโฮเนี่ยบุกมาชนะแบงคอกยูไนเต็ดนะครับชนะจุดโทษ ห้า
แต่ว่าสุดท้ายรอบสุดท้ายที่ไปเจอกับทีมจากญี่ปุ่นก็คือกัมบาโอซาก้าเนี่ยแพ้ไปศูนย์ต่อ
ครับ เอาละมาครั้งนี้ครั้งที่สี่นะครับพวกเขาก็คาดหวังเอาไว้เยอะเลยครับว่าจะต้องการเก็บชัยชนะให้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
โดยเก็บตัวที่เมืองไทยนะเขาบอกว่าเก็บตัวอยู่เนี่ยประมาณสัปดาห์เศษเพื่อที่จะปรับ สภาพอากาศแล้วก็ทำตัวให้คุ้นชินกับการอยู่ที่ประเทศไทยแล้วก็จะลงแข่งขันในวันนี้นะครับก็หวังว่าจะเข้ารอบแบ่งกลุ่มให้ได้สักครั้งหนึ่ง
คือถ้าผ่านรอบนี้ไปก็จะเจออีกหนึ่งด่านก่อนที่จะไปลุ้นในการเข้ารอบแบ่งกลุ่มนะ ครับ
ก็ถือว่าเป็นทีมยักษ์ใหญ่นะครับที่ปีที่แล้วผลงานยอดเยี่ยมแต่ว่าช่วงนี้ก็กำลังประสบปัญหาเรื่องของการเงินอยู่
อย่างที่เราทราบกันก็เป็นข่าวใหญ่ในข่าวหลักเลยนะครับ
แต่ว่าวันนี้กำลังใจต้องดีเยี่ยมเพื่อผ่านเกมสำคัญไปให้ได้
ก็เรื่องของการสับสนุนทีมก็คงต้องพักไว้ก่อนในเกมวันนี้
ต้องมองเรื่องของการแข่งขันในสนามซึ่งแน่นอนครับมันกระทบจิตใจแน่
แต่ยังไงก็ตามมาถึงจุดนี้แล้วต้องไปให้ได้
ความได้เปรียบนะครับการเล่นในบ้านของทางเชียงรายก็คิดว่าคู่นี้ไม่น่ามีปัญหาครับ
ก็ต้องดูกันที่เรื่องของผู้เล่นของเชียงรายด้วยนะ
ผู้เล่นหน้าใหม่ที่เข้ามาเนี่ยก็น่าจับตามองนะคุณวรบัตรนะ
ทั้งจิเบโตบาเชน่านะครับก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกัปตันทีมด้วย
ใช่ครับคริตันซิวานะครับตัวบราซิลทั้งหลายก็วันนี้ต้องต้องแผงฤทธิ์
วิกเตอร์กาโดโซงี้แล้วก็มีนักเตะจากเกาหลีใต้ด้วยอย่างอียองแร
แล้วก็ตัวอย่าง จอโคโคหรือว่าขยอโคโคนั่นแหละนะครับ
จากนั้นก็ไม่มีตัวแทนจากไทยที่ผ่านเข้ารอบได้เลยนะครับ
ดังนั้นหากในปีนี้ตัวแทนของสโมสรไทยผ่านได้อีก สอง รอบจากนี้ก็จะเป็นประวัติศาสตร์ของสโมสรทันที คือไม่มี สอง ทีมจากไทยที่ผ่านเข้าสู่รอบนี้ได้
แต่ก็มีเพียงแค่หนึ่งทีมก็คือทีมแชมป์ที่ไปเล่นในรอบแบ่งกลุ่มนั่นเองนะครับ
ครับ ซึ่งรอบคัดเลือกนะครับรอบสุดท้าย สามสิบ มกราคมครับ